ค่ะขอบคุณค่ะท่านประธานค่ะดิฉันกรณิตงามสุคนรัตนา
สมาชิกสภาพผู้แทนราษฎร เขตคลองเตยและวัฒนาพรรคพลังประชารัฐค่ะ
สำหรับร่างพระราชบัญญัตินะคะงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ที่รัฐบาลได้ตั้งไว้เนี่ยนะคะจำนวน สามล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน ล้านบาทนะคะ
เพื่อให้หน่วยรับงบประมาณเนี่ยมีงบประมาณรายจ่ายเพียงพอ
ในการที่จะไปขับเคลื่อนนโยบายแล้วก็ยุทธศาสตร์การพัฒนาประเทศ
แล้วก็นำงบประมาณที่ได้รับเนี่ยไปใช้อย่างคุ้มค่า นะคะ
เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับพี่น้องประชาชนทั้งประเทศ
แม้ว่าปีที่ผ่านมานะคะเราจะต้องเผชิญกับวิกฤตนะคะ
ในส่วนของโรคระบาดไวรัสโควิด สิบเก้า แล้วก็รวมไปถึง
สงครามรัสเซียกับยูเครนที่ส่งผลกระทบไปทั่วโลก
แต่รัฐบาลก็สามารถบริหารจัดการผ่านมาได้
เมื่อเทียบกับหลายประเทศทั่วโลกแล้วเราถือว่ายังโชคดีกว่าหลายประเทศมากนะคะ
แต่ก่อนอื่นนะคะก่อนที่ที่ฉันจะไปพูดในเรื่องของงบประมาณ
รายจ่ายประจำปีนี้ก็อยากจะพูดเกี่ยวกับการใช้งบประมาณ
ของปีที่ผ่านมาของรัฐบาลที่ทาง ทางสภาแห่งนี้ได้ผ่านงบประมาณไปให้
แล้วก็ดูว่าได้นำงบประมาณไปใช้อะไรบ้าง
ซึ่งหลักดิฉันเห็นผลงานที่เกิดขึ้นจากรัฐบาลชุดนี้ก็คือ
สำคัญสำคัญให้กับประเทศของเราเนี่ยมากมายอย่างเช่น
โครงการรถไฟฟ้านะคะกทมสิบสายแล้วก็กำลังรออนุมัติอีกสองสาย
โครงการจัดระเบียบสายไฟฟ้าและสายสื่อสารลงดินคน
การนะคะรถไฟฟ้าทางคู่สามทิศทางทั้งเหนืออีสานและใต้
โครงการรถไฟฟ้าความเร็วสูงสองสายทางโคราช
แล้วก็สามสนามบินดอนเมืองสุพรรณ สุวรรณภูมิแล้วก็อุตภเปา
โครงการมอเตอร์เวย์นะคะสามสายทางกาญจนบุรีโคราชแล้วก็มาบตาพุธ
ค่ะโครงการสนามบินใหม่นะคะหนึ่งแห่งก็คือเบตง
แล้วก็กำลังจะขยายสนามบินที่ขอนแก่นกระบี่แล้วก็นครศรีธรรมราช

โครงการพัฒนาถนนเพื่อการคมนาคมจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ ซึ่งมีอยู่ สี่พันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะคะ กิโลเมตร
แต่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยได้เพิ่มเป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสาม กิโลเมตร
ค่ะ โครงการพัฒนาท่าเรือมาบตาพุธแล้วก็ท่าเรือแหลมฉบังนะคะ
เพิ่มประสิทธิภาพศักยภาพรองรับการปริมาณการขนส่งทางน้ำจากเดิมนะคะในปี สองพันห้า
ประมาณสองร้อยเจ็ดสิบเก้าล้านตันเนี่ยแต่ในปีหกสี่นี้นะคะที่ผ่านมานี้ก็เพิ่มเป็นสามร้อยห้าสิบห้าล้านตันค่ะ
ในฐานะที่ดิฉันเป็นสสกมนะคะ
ก็เลยอยากจะพูดถึงโครงการในกทมนะคะว่ารัฐบาลได้ทำอะไรให้กับทางกทมบ้าง
ชัดเลยเด่นชัดที่สุดก็คือในเรื่องของการสร้างรถไฟฟ้า
แล้วก็การจัดระเบียบสายไฟฟ้าแล้วก็สายสื่อสารลงดิน
ที่เป็นการพัฒนาเมืองนะคะ ซึ่งเป็นการพัฒนาเมืองหลวงของเราเนี่ยอย่างเห็นได้ชัดมาก
ขอภาพสไลด์ด้วยนะคะ รัฐบาลนะคะก็ถือว่าเป็นการดำเนินการสร้างรถไฟฟ้าได้มากที่สุดนะคะ
เร็วที่สุดโดยอนุมัติสร้างโครงสร้างไปแล้วเนี่ยนะคะก่อสร้างอยู่สิบโครงการสิบสายในระยะทาง สองร้อยสี่จุดเก้า กิโลเมตร
แล้วก็อยู่ระหว่างการพิจารณาอนุมัติอีกสองสายก็คือสายสีน้ำตาลและสายสีเทา
รวมระยะทางอีก สามสิบเจ็ดจุดสองห้า กิโลเมตรค่ะ ซึ่งเป็นโครงข่ายใยแมงมุมนะคะ
เชื่อมโยงไปทั่วกรุงเทพมหานครภาพต่อไปเลยค่ะนะคะ
ทั้งฝั่งพระนครแล้วก็ฝั่งทน ภาพต่อไปนะคะ
เราจะมาเปรียบเทียบในส่วนของรัฐบาลก่อนหน้านี้นะคะ
ว่ารัฐบาลชุดนี้กับรัฐบาลก่อนหน้านี้เนี่ยที่มีการอนุมัติโครงการรถไฟฟ้าเนี่ยนะคะ
แตกต่างกันอย่างไรขอภาพสไลด์ต่อไปนะคะ
ภาพที่สามและภาพที่สี่ซึ่งเราจะเห็นว่ารัฐบาลยุคก่อนก่อนนะคะ
ดิฉันมันเวลาค่อนข้างน้อยก็ให้ท่านมองที่ภาพแล้วกันนะคะ
จอนิดนึงนะคะว่ารัฐบาลตั้งแต่รัฐบาล หลายๆรัฐบาลที่ผ่านมา
จะมีการอนุมัติโครงการเพียงแค่หนึ่งสายหรือสองสายเท่านั้น
แต่รัฐบาลชุดที่ผ่านมานี้สิบสายด้วยกันนะคะ
จะเห็นได้ว่าผลงานเป็นรูปธรรมแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีในการที่เราจะเห็นว่า
ผู้นำเนี่ยมีความกล้าในการที่จะตัดสินใจแล้วก็สร้างความสะดวกสบาย
ให้กับการเดินทางให้กับคนกรุงอย่างแท้จริงค่ะ
สไลด์ต่อไปนะคะภาพต่อไปนะคะจะเป็นในเรื่องของ
การจัดระเบียบการปรับปรุงจัดระเบียบสายไฟฟ้าและสายสื่อสารลงดินนะคะ
ซึ่งพื้นที่หลายหลายพื้นที่เนี่ยนะคะที่มีมีความสำคัญเนี่ยนะคะ
ที่มีการดำเนินการพัฒนาประเทศไปแล้วเนี่ยนะคะ
ในกรุงเทพมหานครเนี่ยเราจะเห็นว่าหลายๆพื้นที่เนี่ย
จัดการกันในเรื่องของสายสื่อสารสายไฟฟ้าที่
ยุ่งเหยิงรกรุงรังบนเสาไฟฟ้านะคะ
ซึ่งต้องถือว่ากรุงเทพมหานครก็เป็นเมืองท่องเที่ยวอันดับต้นๆของโลกเลยเหมือนกันนะคะ
แต่ว่าคนไทยอาจจะชินตานะคะว่าเราเห็นแบบนี้มาชั่วนาตาปี
แต่ นักท่องเที่ยวค่ะ
นักท่องเที่ยวเนี่ยคือเขาก็จะมองว่ามันมีผลต่อภาพลักษณ์ของประเทศเราเป็นอย่างมาก
รัฐบาลชุดนี้เองก็ได้มีการแก้ไขในส่วนของปัญหาสายไฟฟ้าและก็สายสื่อสารนะคะ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยนะคะก็ได้มาดำเนินการลงลงลงดินไปแล้วนะคะ ส่วนหนึ่ง
แล้วก็มีการจัดระเบียบนะคะรวบมัดนะคะเป็น เป็นจำนวนมากพอสมควรนะคะ
ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะมีสายสื่อสารที่ไม่ได้ใช้งานแล้วเนี่ยประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะคะ
ซึ่งก็จะต้องเอาไปทำลายนะคะ
แล้วก็หลายหลายเส้นทางเนี่ยนะคะในในพื้นที่นะคะ
ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของถนนสายหลักหลักนะคะ
ที่ดำเนินการแล้วเสร็จเนี่ยก็จะมี

ก็จะมีในส่วนของถนนสุขุมวิทย์นะคะ

ว่าอันนี้นะคะภาพที่เห็นนี้ก็จะเป็นในลักษณะว่า
เราจะไม่มีเสาโยงสายไฟฟ้าสายสื่อสารบดบังทัศนียภาพแล้วนะคะ
ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของกรุงเทพมหานครนะคะ
ซึ่งบริเวณที่เราเห็นนี้เมื่อก่อนหน้านี้ภาพภาพก่อนหน้านี้จะเป็นเกาะรัตนโกสินทร์นะคะ

เป็นภาพเกาะรัตนโกศิลป์ซึ่งเป็นสถานที่สำคัญนะคะ
แสดงถึงศิลปะและก็สถาปัตยกรรมอันหลากหลายสวยงามนะคะ
บ่งบอกถึงประวัติศาสตร์ที่มีอารยธรรมเป็นเอกลักษณ์ของตนเองมาอย่างยาวนาน
รวมทั้งนะคะพระบรมมหาราชวังแล้วก็วัดสำคัญต่างๆนะคะ
อย่างเช่นวัดพระแก้ว วัดโพ วัดอรุณนะคะ รวมไปถึงภูเขาทองด้วยค่ะ
ซึ่งปัจจุบันนี้นะคะ ถนนสายต่างๆที่เป็นถนนหลักนะคะ
ได้ดำเนินการนำลงสู่สู่ใต้ดินแล้วนะคะ

แล้วก็อันนี้ดิฉันก็หวังว่านะคะ
ในอนาคตถ้ากดงบประมาณพอมีเหลือนะคะ
เพราะว่าจริงการนำลงสู่ใต้ดินเนี่ย
มันค่อนข้างจะใช้งบประมาณจำนวนมากพอสมควร
แต่ถ้ายังไงนะคะในอนาคตเราก็หวังว่า
ในถนนสายรองจะได้ดำเนินการในส่วนของสายไฟฟ้าและสายสื่อสารเนี่ยลงดินได้นะคะ
ในเมืองหลวงนะคะ ของกรุงเทพมหานครเราจัดการไปหลายที่แล้วนะคะ
แต่ในเมืองหัวเมืองใหญ่ในต่างจังหวัด

จากภาพเราจะเห็นว่าจะมีหลายจังหวัดนะคะ
ที่ดำเนินการแล้วไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่เชียงรายลำปางขอนแก่นนครราชสีมาระยอง
หรืออำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะ
ก็สามารถ หลายๆจังหวัดนี้ก็นำลงดินแล้วเช่นเดียวกันค่ะ
ในภาพต่อไปนะคะดิฉันขออนุญาตเข้าสู่ในส่วนของงบประมาณรายจ่ายประจำปีหกหกนะคะ
ที่เรากำลังพิจารณากันในวันนี้
คณะรัฐมนตรีนะคะก็ได้มีมตินะคะเห็นชอบให้กระทรวงดิจิทัลนะคะเพื่อเศรษฐกิจและสังคม
คราวกลางภาครัฐตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองจนถึงสองพันห้า
ซึ่งในปีงบประมาณนี้นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ได้ตั้งงบประมาณเอาไว้ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหก ล้านบาทค่ะ
โดยการรวบรวมข้อมูลของราชการที่สำคัญสำคัญของหลายๆองค์กรภาครัฐนะคะ
เพื่อบริหารจัดการข้อมูลได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ซึ่งมีข้อดีหลายข้อด้วยกันนะคะ
ดิฉันขอ ย่อยๆมา ข้อดีนะคะ
อย่างเช่นข้อหนึ่ง สามารถนะคะแชร์กันได้ข้ามหน่วยงานของรัฐ
ระหว่างกระทรวงทะบวงกรมเป็นประโยชน์อย่างมากนะคะ
ข้อสองก็คือการบริหาร การบริการประชาชนนะคะได้อย่างรวดเร็วนะคะ
ระหว่างภาครัฐกับประชาชนเพิ่มประสิทธิภาพของงานโดยตรง
เพียงแค่ท่านนำบัตรประชาชนนะคะใบเดียวนะคะมาติดต่อราชการ
แต่ก็จะสามารถทำได้หลายรายการกับองค์กรของรัฐในทีเดียวกันค่ะ
ข้อสามเป็นการทำงานของข้าราชการ
ก็จะทำให้เกิดการทุจริตที่น้อยลงตรวจสอบได้ง่ายนะคะ
ช่วยให้การทำงานเนี่ยโปร่งใสมากขึ้น
เนื่องจากสามารถเข้ามาตรวจสอบข้อมูลได้จากหลายหน่วยงานด้วยกันค่ะ
ต่อไปข้อสี่ก็จะเป็นการสร้างความปลอดภัยให้กับฐานข้อมูลของประชาชน

ค่ะ ข้อห้านะคะจะเป็นการประหยัดงบประมาณในการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลของประเทศ
ลดการซ้ำซ้อนซึ่งสามารถจะประหยัดงบประมาณได้ถึงร้อยละ สามสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
เพราะว่าปกติแล้วหน่วยงานแต่ละหน่วยการก็จะมีการตั้งงบประมาณเอาไว้
แต่ครั้งนี้เรารวมมาในใช้ในหน่วยงานเดียวนะคะก็จะสามารถประหยัดงบประมาณไปได้
แล้วก็พัฒนานโยบายเนี่ยเพื่อประโยชน์สูงสุดของพี่น้องประชาชน
และก็การพัฒนาประเทศอย่างมีประสิทธิภาพต่อไปนะคะ
ผู้ใช้ระบบก็จะถือว่าเป็นเป็นไปในทิศทางที่ดีแล้วก็มีความต้องการเป็นอย่างมาก
ฉันขออนุญาตใช้เวลาอีกสักเล็กเล็กน้อยนะคะ ค่ะ
สามารถให้บริการประชาชนและก็ภาคเอกชนได้อย่างรวดเร็วแล้วก็เสริม ช่วยเสริมศักยภาพในการแข่งขันของประเทศได้อีกด้วยนะคะ
เกี่ยวกับเว็บเพจออนไลน์นะคะที่ผิดกฎหมายโดยเฉพาะเว็บหมิ่นสถาบันค่ะ
จากสถิติการปิดกั้นเว็บเพจออนไลน์นะคะผิดกฎหมายในปี สองพันห้าร้อย
มีทั้งเว็บพนันออนไลน์ที่ผิดกฎหมาย เว็บหมิ่นสถาบัน เว็บลามกอนาจาร
ที่ขัดต่อศิลธรรมอันดีโดยความเห็นของคณะกรรมการกลั่นกรองข้อมูลคอมพิวเตอร์
รวมไปถึงเว็บช่องทางสั่งซื้อบาลากุแล้วก็บุหรี่ไฟฟ้าที่ผิดกฎหมายด้วย
ซึ่งจำนวนทั้งหมดนะคะในปีที่ผ่านมาเนี่ยหนึ่งร้อยกว่าคำสั่งศาลนะคะ
ก็ต้องเอาผิดให้ถึงที่สุดนะคะท่านประธาน
สุดท้ายนะคะดิฉันเองก็ฟังในส่วนของการอภิปรายงบประมาณในครั้งนี้
มาเป็นระยะเวลาวันที่สองแล้วนะคะก็มีการสร้างวาธกรรมต่างๆ
อย่างเช่นรัฐบาลไม่เห็นหัวประชาชนบ้างล่ะ
หวังผลประโยชน์ทางการเมืองบ้างล่ะซึ่งดิฉันเองกลับมองว่า
คือมองตรงข้ามว่ารัฐบาลนี้คำนึงถึงประชาชนทุกภาคส่วน
อย่างแท้จริงไม่แบ่งฝักแบ่งฝ่ายหรือช่วยกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง
ทำอย่างเท่าเทียมกันขนาดในช่วงโควิดนะคะ
ทุกคนเนี่ยนะคะก็ได้รับการช่วยเหลือเยียวยาทั้งสิ้น
แม้กระทั่งม็อบที่ออกมาต่อต้านรัฐบาลหรือคนที่ไม่เห็นด้วยกับรัฐบาล
ก็ได้รับการดูแลเยียวยาไม่เลือกปฏิบัติ
คนที่พูดก็ไม่เคยทำนะคะมีแต่ตำหนิแต่ต่างชาติ
กับชื่นชมเรานะคะท่านประธานคะถ้าการอภิปรายนะคะ
การจัดสรรงบประมาณนี้นะคะเป็นไปอย่างสร้างสรรค์
ดิฉันเชื่อนะคะว่าท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐบาลเองนะคะ
ที่มีส่วนเกี่ยวข้องหน่วยงานทั้งหมดก็จะรับฟังแล้วก็นำมาพิจารณา
ในการที่จะปรับปรุงให้ดียิ่งยิ่งขึ้น สำหรับงบประมาณรายจ่ายประจำปี
สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะดิฉันก็อยากจะขอให้ทางท่านสมาชิกสภา
ผู้แทนราษฎรนะคะได้เห็นชอบแล้วก็ผ่านร่างงบประมาณนี้นะคะ
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ไปด้วยกันเพื่อเกิดการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน
แล้วก็สูงสุดเพื่อพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศค่ะขอบพระคุณค่ะ